คุณผู้ชมไปสนุกสนานกับเรื่องราวของกีฬาพื้นบ้านกันบ้างดีกว่านะครับ

เขามีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่มันสนุกสนานมาก
หลายชนิดกีฬาอยากจะให้ดูมันทุกชนิดกีฬาไปเลย

นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะลงเล่นแข่งกีฬานะก็คือ
วอร์มอัพสิครับ นี่นี่จะแข่งขันกันมันต้องวอร์มกันก่อน ถูกต้องสำคัญมาก
เสร็จปั๊บนี่แหละครับก็เริ่มมาตั้งแถวเพื่อทำพิธีเปิดในงานกิจกรรมของการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสารสัมพันธ์ชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของนครแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ที่เขาจัดกันมาเนี่ยนะครับเพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชนมากันเยอะเลยนะรู้ไหมมากันกี่ชุมชน เท่าไหร่
ครับ ยี่สิบสาม ชุมชนมารวมตัวแข่งขันกีฬากันฮะ ส่วนกีฬาที่จัดเอาไว้ให้แน่นอน กีฬายอดฮิต ติดตามกันทุกบ้านทุกเมือง
และการแข่งขันปิดตาตีหม้อที่เราเล่ามาเนี่ยนะมันธรรมดาไป
เพราะว่าทุกพื้นที่เขาเล่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีอีก
ยังมีอีกบางชนิดกีฬาที่เขาบอกว่าเรียกเสียงฮือฮาแล้วก็รอยยิ้มให้กับกองเชียร์มากเลยทีเดียว
แต่ว่าเป็นกีฬาอะไรไปดูภาพกันครับ
นี่ วิ่งสามัคคี แต่ดูแล้วไม่ค่อยสามัคคีเท่าไหร่ วิ่งสามขา
ไม่ค่อยอะค่ะนี่นี่ สามขาต้องสามัคคีแต่ถ้าไม่สามัคคีขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็
ใช่ขมงขม่ำหน้าทิ่มกันไปเลยทีเดียวนะครับ
ก็เป็นการแข่งขันที่ถือว่าเรียกรอยยิ้มดูครับ
ล้มแรงด้วยคุณ เจ็บเจ็บค่อยๆค่อย ซ้ายขวาซ้ายอย่างงี้ เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ ค่อย ค่อยลุกขึ้น อันนี้ไงนี่ไง มาแล้วมาแล้ว ถ้าเป็นดิฉันจะเอามือยื่นไปแล้วเนี่ยเส้นชัย ขวาเส้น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

คุณไม่ต้องเหนื่อยเลยนะเนี่ยคุณแค่นั่งคุณลองนั่งหลับตาเฉย
แล้วดิฉันก็จะหลับปิดตาปิดตาแล้วก็เอาอะไรแบบ
เอาจริงนะผมไม่ได้กลัวเลอะหรอก

แต่ผมกลัวน้องใบตองจะหยิบผิดจากรองพื้นเป็นรองเท้า
ทำไมคุณรู้อะทำไมคุณรู้อะผมรู้จักนิสัยคุณ
ฉันไม่ได้หยิบรองเท้าผิดดิฉันหยิบพับพับหยิบถุงเท้ามาค่ะ มาซับหน้าให้
คิดว่าเป็นทิชชู่คิดว่าเป็นแบบไอ้ที่พับทาแป้ง

คือเอาจริงนะหน้าตาผมก็แย่พออยู่แล้ว
คุณยังทำให้ผมเป็นอย่างนี้อีกเนี่ยนะ

เอาแต่นี่กีฬานี้เขาก็สนุกสนาน
เนี่ยคุณ แต่ละคนนี่โอ้ย ถูกนะคุณเห็นไหม เออดูสิครับ หนุ่มๆนี่นั่งนิ่งเลยนะ ต้องนั่งนิ่งๆเออต้องนั่งนิ่งๆแบบนี้
แล้วอย่าลืมตานะลืมตานิ้วจิ้มตาเลยนะ

เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่แหมสร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสนุกสนาน
และเป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีเพราะว่าต้องช่วยกันนะ
ฉันอยากรู้เกณฑ์การตัดสิน ของการแข่งขันชนิดนี้

อยากรู้มากว่าเขาตัดสินยังไงแต่งหน้าสวยที่สุดเร็วที่สุดหรือยังไงคุณ

เน้นแต่งเร็วแต่งสวยอะไรแบบนี้

นี่ก็ยุโยงส่งเสริมให้ทำอะไร

เวลาใครถามมันก็เล่าได้ไง

เรื่องจิ้มตาเนี่ยเราหลับตาก็ไม่โดนแล้วไม่เป็นไร